ปีนี้แฟนขอเลิกขอทำใจก่อนเนี่ย
ล่าสุดเนี่ยเต้ยเปิดใจว่าตนกับซาร่าเนี่ย
นะฮะเมื่อหลายวันก่อนซึ่งซาร่าเป็นฝ่ายขอถอยกลับไปเป็นเพื่อนกัน

ที่เป็นอยู่ตอนนี้อารมณ์ชั่ววูบหรือเปล่าเพราะใจลึก
อยากให้รักครั้งนี้สามารถไปถึงฝั่งถึงฝันได้ ครับ
ซึ่งเต้ยก็บอกว่าตนเองเป็นคนผิดเองทุกอย่างนั่นแหละ

ไม่มีมือที่สามฮะไม่มีเรื่องของอบายมุกอืม
ที่ทำให้ชีวิตไขว้เขวส่วนตัวไม่อยากให้มองซาร่า
ล่าสุดครับซาร่าก็ได้ลงภาพคู่กับเต้ยนะพร้อมกับข้อความว่าซาร่า
สบายดีเศร้าบ้างเป็นธรรมดาขอบคุณมากนะทุกคนมีหลายล้านเหตุผล
เมื่อเราลดความยึดติดในตัวตนเราจึงเรียนรู้ได้จากเหตุการณ์นี้
เราได้สื่อสารกันแบบผู้ใหญ่ความคิดของเราการกระทำเกิดขึ้นไปแล้ว
เจ็บปวดมากทั้งสองฝ่ายณวันนี้เราถอยความสัมพันธ์เพื่อมองกว้างขึ้น
ระยะห่างทำให้เราเห็นความหมายวันที่เราเข้าใจชีวิตและศรัทธาในความรัก
เส้นทางต่อไปนะครับก็อยู่ที่เราตอนนี้เราอาจจะไปคนละเส้นทาง
วันหนึ่งเราอาจจะกลับมาบรรจบกันใหม่อย่างน้อยก็ไม่ว่าทุกความสัมพันธ์จะเป็นยังไง
เราก็ภูมิใจที่ได้เรียนรู้ความเจ็บปวดครั้งนี้ไม่เสียเปล่านางว่าอย่างนั้น ฮะ